แม้วันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าข่าวสารมาเริ่มกันที่เรื่องนี้กันก่อน
เป็นความขัดแย้งซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ไม่จบสักที
ระหว่างผู้ที่เป็นผู้ให้บริการรถโดยสารในจังหวัด

ก็เป็นคนขับรถจักรยานยนต์ที่เขาเอามาพ่วงข้าง
ชาวบ้านก็เรียกกันว่าเป็นรถโดยสารพ่วงข้าง
แกรปที่ผู้โดยสารเรียกใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน
ทีนี้ผู้โดยสารมีการเรียกแกรปเป็นรถยนต์เข้าไปรับ
แต่ไปเจอคนขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไม่พอใจ
เดินมาข่มขู่ไล่ผู้โดยสารลง
แล้วขู่ด้วยว่าห้ามให้ภาพของเขาปรากฏในโซเชียลแบบนี้ครับ
แต่เราเราบอกเลยว่าเราเราไม่ให้รับรับหน้าต้นคิว อ๋อไม่มี

คือนี้ดีกันลูกค้าลงนึกวันปืนเราได้บอกเขาทุกเดี๋ยว เอออ๋อ อ๋อดีใจลูกค้าลงอ๋อได้ได้ได้อ๋อต้นยาขังเนี่ยเดี๋ยวมาดีใจลูกค้าลงนะคะนี่เออดีใจลูกค้า ก็เอาลูกค้าลงเออ เร็วนะผมบอกว่าหน้าตาหลบผมรุดไปในในในโซเชียลนะ อ๋อไม่
เกี่ยวกันจนยักษ์ดังเองช่วยไม่ได้เขาปิดหน้ากันอยู่แล้วเขาปิดหน้ากันอยู่แล้วค่ะ
ลองได้เกินจะรัวผมเป็นก้อยเท่านั้นแหละ
โอ้โห ก็เป็นคลิปที่คนขับแกรป
เขาถ่ายค่ะนะถ่ายคนที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์โดยสารพ่วงข้างแหละ
เดินมาข้างรถแล้วก็มามีปากเสียงกัน

ถูกต้องนะฮะก็สื่อสารเป็นภาษาใต้เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระบี่นะครับ
บนถนนลงอ่าวนางตำบลอ่าวนางที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบีครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเจ็ดคือเย็นของเมื่อวานครับ
ทีนี้เจ้าของคลิปชื่อว่าคุณวันดีนะฮะก็เป็นผู้หญิงที่ขับแกรปนี่แหละ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีผู้โดยสารเรียกผ่านแอปมาใช่ไหม
เขาก็ไปรับนักท่องเที่ยวเป็นสามีภรรยาชาวต่างชาติ
ก็จุดนี้แหละเนี่ยจุดที่เขาจอดอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าตรงนั้นเนี่ยเขาสังเกตแล้วว่าก็ไม่ได้มีรถโดยสารในพื้นที่จอดอยู่
ถ้าคุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยมันจะไม่มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างจอดอยู่เลย
เขาดูแล้วเขาก็เลยไปรับผู้โดยสารที่เรียกผ่านแอปตรงนั้นก็เลยขับรถไปรับ
พอไปรับปุ๊บนักท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ครับเดินมาแล้วสั่งให้นักท่องเที่ยวลงนะแล้วขู่ว่าอย่าให้รูปเขาหลุดลงโซเชียลนะ
ไม่งั้นจะได้รู้ว่าเขาเป็นใคร นี่มีการข่มขู่แบบนี้ด้วยนะครับ ค่ะ
เจ้าของคลิปบอกต่อว่าก็มีการโทรแจ้งตำรวจแล้ว
นะฮะพอตำรวจมาถึงไม่พูดอะไรกับผู้ชายคนนี้เลยครับ
ได้แต่บอกให้เธอไปแจ้งความเอง

แล้วยืนยันว่ารถของเธอนั้นมีการลงทะเบียนกับขนส่งอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ทีนี้ผู้โดยสารเขาก็มีสิทธิ์ในการเลือกเขาก็ไปใช้บริการผ่านแอป
แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่กระบี่อันนี้ข้อมูลก็คือบอกว่า
โดยงานในพื้นที่ไม่ได้เข้าไปช่วยแก้ปัญหาจนทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันทั้งสองฝ่าย
สุดท้ายเคยปะทะกันเคยล้อมรถมาแล้วหลายครั้ง
อันนี้ฝากในพื้นที่และคงต้องฝากไปถึงรัฐบาลช่วยแก้ปัญหานี้ให้กับประชาชนผู้ใช้บริการด้วยนะครับ